ต่อจริงหรือเปล่าไปดูต่อกันเลยค่ะ

นี่คือเรียกว่าพญาต่อยักษ์

อยู่ที่วัดแคร์ตะบนรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ยิ่งก่อนจะถึงวันประกาศรางวัล
สาธุชนคนอยากจะรวยก็มากราบไหว้ขอพรกับหลวงปู่คง

ผู้ที่ถ่ายทอดวิชาเสกใบมะขามให้เป็นต่อเป็นแตนยังไงล่ะ
แล้วคนส่วนใหญ่มาทำอะไรกันบ้าง
สังเกตที่ขาพญาต่อยักษ์จะมีเหมือนผ้าสามสีค่ะ

ผูกอยู่เยอะแยะเลย เขาว่ากันว่าการมาถวายผ้าสามสีและผูกที่ขาพญาต่อยักษ์เนี่ยจะเป็นการต่อเงินต่อทองต่อโชคต่อลาภแล้วก็นี่ ต้องถวายเครื่องดื่มชูกำลังจากนั้นก็เปิดฝาส่องดูโชคใต้ฝากันด้วย อืม อันนี้อะไรอ๋อเหรอ
มันมีขั้นตอน ดูเสร็จก็จำไว้ ใช่เป็นวิธีปฏิบัติของที่แห่งนี้ อย่าลืมนะถ้าไปถวายเนี่ยให้ถวายคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสอง ด้วยใช่ เพราะทุกฝามีค่านะคะ เออมันเป็นโชคเหมือนกันไง โอ้นี่นี่นี่ อ๋อเหรอครับและอย่าลืมนะเขียนบีบส่ง มาที่กล่องรับชิ้นส่วน เอามาที่เรื่องนี้ก่อน
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือให้ไปเดินลอดใต้ท้องพญาต่อยักษ์นะคะ
นี่ก็เป็นวิธีปฏิบัติส่วนที่หน้าองค์ท้าเวสวรรณ
องค์นี้เนี่ยสูงเกือบหกเมตรนะคะ ว่ากันว่าอัญเชิญมาจากวัดจุฬามณีค่ะ สูงอยู่นะ
มีสาธุชนมากราบไหว้ขอพรกันคึกคัก
ที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกดอกไม้แดงหรือน้ำแดงนั่นเอง
ใหญ่ที่มาถวายต้องสีแดงนะ
แดงไว้ก่อนนะเพื่อนำโชคนำลาบ
ส่วนสองสาวที่จะเห็นต่อไปนี้เดินทางมาจากอ่างทองค่ะ

แปลกตรงที่ว่าเนี่ยไม่ได้เอาน้ำแดงมาถวายแต่เอาน้ำอ้อยมาค่ะพี่ดาวคุณชนะ ก็แปลกไหมล่ะ น้ำอ้อยเหรอ ก็แปลกก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ทำไมเขาต้องมีเหตุผลแหละผม ว่า เขามี ความเชื่อเขาบอกว่าเขาเนี่ยบูชาท้าวเวสสุวรรณมานานและ กิจการค้าขายของตัวเองก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วมีพี่ที่รู้จักทักว่าให้นำ อืม ครับ
น้ำอ้อยมาถวายท้าเวสวรรณ
จะได้โชคได้ลาบยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
เขาก็ทำตามที่มีคนทักแบบนั้น
ก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
อาจจะสีไม่แดงแต่ก็หวานสดชื่นเหมือนกัน

นะคะพอเสร็จสิ้นจากการถวายสิ่งต่างเรียบร้อยแล้ว

เธอสองคนนี้ได้มีการล้วงปิงปองในหม้อดิน

ไหน เอาให้ดูให้ดูเป็นหน้าต่าง

มันต้องได้สักอันแล้วนะ หยอดมา

พูดไปไม่ทันจะดูเนี่ยมันจะผ่านไปซะก่อนนี่แหละ
พูดว่าแต่เล่น เออให้ดูเอาเองแล้วกันคุณผู้ชม
เพราะดิฉันก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ ใช่ค่ะ ไม่มีใครบอกได้หรอกครับ